คุณโก้ธีรศักดิ์อดีตนักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดัง
แจ้งความเพื่อนบ้านเห็นบอกว่านะคะมีการสาดน้ำผสมสารเคมีบางอย่าง
ลูกน้องคุณโก้ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
คือในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นลูกน้องของคุณโก้ธีรศักดิ์คุณพี่ผู้ชายเสื้อสีดำนี้นะคะ
กำลังรับของอยู่หน้าบริษัทเลยในภาพเนี่ยไม่ใช่ที่บ้านเป็นบริษัทด้วยนะฮะ
ก็หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงคนในกล้องวงจรปิดร้องโวยวายเหมือนโดนอะไรบางอย่าง
สาดเข้ากับร่างกายค่ะช่วงคอบ่าแล้วก็แขนเนี่ยแดงคล้ายกับโดนน้ำร้อนจนเนื้อพองเลยอะ
พอมาดูที่เสื้อค่ะที่เสื้อก็มีรอยด่างด้วยเหมือนกัน
แล้วนอกจากนี้ค่ะตามพื้นบ้านรวมไปถึงต้นไม้ที่อยู่บริเวณนี้
มันมีรอยด่างเหมือนกันเหมือนเป็นรอยไหม้อะ
คุณผู้ชมคุณโก้ก็เลยนำเรื่องนี้เอามาโพสต์ลงในโซเชียล
ขอคำแนะนำในการจัดการกับเพื่อนบ้านคนนี้หน่อยนะ
จนกระทั่งเพจสายไหมต้องรอดยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือค่ะ
เนี่ยเป็นรอยแดงตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยแล้วเพื่อความกระจ่าง
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปในบ้านที่เกิดเหตุ
ลักษณะเป็นทาวน์โฮมแบบเป็นออฟฟิศด้วยนะคะห้องติดกัน
อยู่ในซอยรามคำแหง ยี่สิบเอ็ด ถนนประดิษฐ์มนูธรรมเขตวังทองหลางนี่เองค่ะ
สอบถามคุณโก้ธีรศักดิ์นะคะแล้วก็ไปเจอกับพี่สาวของคุณโก้ด้วย
รวมไปถึงคุณเอ็กซ์ลูกน้องคนที่ได้รับบาดเจ็บนี่นะ
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณห้าปีก่อน
เพื่อนบ้านรายนี้เขามีพฤติกรรมบางอย่างแปลก
อย่างเช่นตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ถมน้ำลายใส่มาบ้างคว่างปลาก้อนหินของมีคมก็เคยโดนมาแล้ว
อันนี้ตามคำกล่าวอ้างของทางฝั่งคุณโก้นะ
ทุ่มกระถางต้นไม้ใส่ก็มีเหมือนกัน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเรื่องมีราวบาดหมางใจอะไรกันมาก่อนเลย
ถามว่าปล่อยมานานได้ไงตั้งห้าปีพี่
โก้บอกว่าเคยแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว
แล้วก็ตำรวจท้องที่แจ้งมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยเพราะว่าอะไร
คู่กรณีเนี่ยก่อเหตุมาจากในบ้านไม่ได้ข้ามรั้วมานะ
แล้วพอไปพูดคุยกับคุณแม่ของคู่กรณีเนี่ยนะ
ขอให้ตักเตือนหรือว่าพาลูกเขาไปรักษาหน่อย
เพราะว่าคุณโก้เขาก็คิดว่าเอ๊ะหรือเขาอาจจะมีไม่ปกติอะไรหรือเปล่า
ป่วยหรือเปล่านะคะก็ได้รับการปฏิเสธ
จากคุณแม่เพื่อนบ้านด้วยบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยปกติ
จนกระทั่งล่าสุดค่ะเนี่ยเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
มีน้ำบางอย่างที่สาดเข้ามาใส่ลูกน้องเขา
เห็นบอกว่าน่าจะเป็นน้ำผสมสารเคมีจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้
ก็เลยมองว่าโอ้โหนับวันมันยิ่งอันตรายมากขึ้น
ตัดสินใจเข้าแจ้งความโดยมีใบรับรองแพทย์นะคะ
ยืนยันว่าน้ำดังกล่าวที่สาดมาเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ
ก็ใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนั่นเองค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้มันมันถึงเวลาแล้ว
ที่เราควรจะต้องออกมารักษาสิทธิ์ของเรา
แล้วก็อย่างเราไม่ได้แบบมีตึกนี้เรา
ตึกข้างนี้เราก็มีอีกตึกหนึ่งด้วย

ยี่สิบสามสิบ ปี ใช่ ไม่เคยมีปัญหากับใคร

เราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
แล้วบางทีเนี่ยรถมาเนี่ยมอเตอร์ไซค์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จะโยนจากข้างบนตุ๊บลงมา
แล้วก็วันนั้นลูกค้าเดินมั้งเราก็เห็นนะ
กระถางต้นไม้ก็ลอยตุ๊บลงมากลางถนน
แต่โชคดีที่มันไม่ไม่โดนใคร

แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วทนอยู่ได้ยังไงทำไมถึงทน

โทรไปที่สถานที่ที่มันจะต้องดูแลรักษาผู้ป่วยประเภทนี้

ถ้าพี่รู้ว่าลูกพี่ป่วย

แม่เขาก็บอกลูกเขาไม่ได้เป็นอะไร
คุณผู้ชมในวันที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ย

รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะวันนี้ก็จะมีการออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

คือคำพูดที่พี่สาวคุณโก้พูด

เขาเป็นปกติจริงก็ต้องออกมาเคลียร์ให้ชัดกันไปว่าทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้
คุณแม่เนี่ยสำคัญเนาะอาจจะต้องพาลูกไปจริงอาจจะไม่ได้ป่วยหรือไม่ได้อะไร
อย่าไปคิดว่าการไปหาหมอเอ๊ะมันคือการผิดปกติ